อย่างที่นำเรียนครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานนะครับ
การเดินทางออกต่างจังหวัดก็เริ่มที่จะหนาแน่นนะครับ
ไปดูที่หัวลำโพงกันก่อนนะครับ
คนเนี่ยไปใช้รถไฟเยอะเพราะอะไร
ค่าโดยสารไม่แพงนะฮะ

แต่ว่าเขาบอกซื้อตัวอาจจะยากหน่อย

รถไฟเนี่ยเต็มทุกขบวนครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละคือผู้โดยสารบอกว่า

กลับหน่อยนะไม่ได้กลับมาสองปีแล้ว
เอาลองฟังประชาชนที่ไปรอรถไฟหน่อยครับ
คือว่าจะไปเที่ยวไงก็คือคงไม่ไปดีกว่าค่ะ
เพราะมันก็เสี่ยงกับการที่เราลงมาทำงานด้วย
กับพวก น้องที่ทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งใจจะกลับไปหาครอบครัวไม่ได้จะไปเที่ยวสงกรานต์หรือไปเล่น อ๋อไม่ไม่
ไม่ค่ะปกติพี่ก็ไม่ค่อยคนเล่นอยู่แล้ว
ก็คือว่าจะกลับไปหาครอบครัวรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แค่นั้นเองค่ะ
ค่ารถไฟเท่าไหร่คะเนี่ยไปพิจิตรเนี่ย ห้าสิบแปดบาทเอง เลยเลือกที่จะ ห้าสิบแปดบาท เออ

ชิว ห้าสิบแปดบาท นี่ถือแอลกอฮอล์มาด้วยเหรอกลัว ว่ายังไงคะเนี่ย นะ เออ
ไม่กลัวเราก็แจกก็เอามา
นะฮะเขาแจกก็เอาแล้วใช้ด้วยก็แล้วกัน
นะครับเอาสอดคล้องกับที่หมอชิดสองครับ
คุณผู้ชมครับใครจะขึ้นเหนือไปอีสาน
แม้กระทั่งภาคกลางก็ต้องมาขึ้นรถใช่ไหม
บอกเหมือนกันเลยสอดคล้องกับที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
เมื่อกี้คือสองปีแล้ว
พอรัฐบาลผ่อนปนมาตรการฉันขอกลับบ้านหน่อยก็แล้วกันนะ
แล้วก่อนจะขึ้นรถทัวร์นะครับทุกคนต้อง
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่บนรถนะครับ
แล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ด้วย
นายจิรุตวิสารจิตครับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ท่านก็พาเจ้าหน้าที่มาตรวจความพร้อมรถทุกคันที่จะออกจากหมอชิดนะฮะ
ย้ำว่าต้องพร้อมนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตกรถนะ
จะมีรถเสริมนะครับไม่ให้ประชาชนได้ตกค้าง
เอาล่ะไปดูบนถนนกันบ้างมิตรภาพเป็นยังไง
่งหน้าโคราชครับรถหนาแน่นครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับเคลื่อนตัวได้
ก็มีชะลอตัวตามจุดเดิมแล้วครับ
ขึ้นลงเนินนะฮะแถวคลองไผ่ศรีคิ้ว
ก็ทำความเร็วได้สัก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ณเวลาที่รายงานแต่เดี๋ยวค่ำค่ำอาจจะบรรยากาศเปลี่ยน
น่าจะเป็นคืนนี้ค่ะที่เรียกว่าเสร็จงาน
ติดงานกันจริงแล้วก็เริ่มเดินทางกันนะคะ
เดี๋ยวดูข่าวเย็นไทยรัฐเสร็จก็เดินทางได้นะฮะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับขึ้นเหนือแน่นอนครับต้องมาดูตรงไหน
ต้องมาดูตรงสะพานเดชาติวงศ์นะครับบริเวณสามแยกอุทยาน
แล้วก็ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลกนะครับ
การจราจรเริ่มมีรถสะสมนะครับแต่ไม่ถึงหยุดนิ่งนะฮะ
สพเมืองนครสวรรค์ก็เตรียมเปิดช่องทางพิเศษ
บริเวณสะพานเดชาติวงศ์อีกสองช่องจราจร
แต่เตือนหน่อยนะครับเวลาเขาเปิดช่องการจราจรพิเศษเนี่ยนะฮะ
คนที่ออกไปใช้ช่องพิเศษต้องระวังเป็นพิเศษด้วย
มาดูครับเริ่มเก็บสถิติแล้วสำหรับเจ็ดวันระวังอันตรายนะครับ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์
เป็นยังไงวันแรกก็คือเมื่อวานนี้สิบเอ็ดเมษายนนะฮะ
พบว่าเกิดอุบัติเหตุ สองร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก รายผู้บาดเจ็บ สองร้อยสามสิบแปด รายนะฮะ
ขับรถเร็วเป็นสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือนครศรีธรรมราช สิบสอง ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือนครศรีธรรมราชนั่นแหละนะฮะสิบสี่คน
ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดตอนนี้เป็นสุพรรณบุรีครับ
ในวันแรกสาม สามศพด้วยกันฮะ ค่ะ
ใครที่จะออกเดินทางใช้ถนนในตอนนี้ก็ถือว่ายังไปได้อยู่นะคะ ครับ
อีกนิดนึงก็จะติดแล้วค่ะ